ครูอ้วนดีใจเจอครูอ้วนอีกแล้ว
ดีใจ ดูสดชื่นแล้วใช่ไหมคะคุณ วันนี้คุณผมยาวมา
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะยังเหลือแบบนิดค่ะแต่ว่าดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ

เยอะ จริง จริงจริง การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดออกกำลังกาย

จริงค่ะ ใช่ค่ะ จริงเลย
วันนี้มาอีกหนึ่งเรื่องที่คนก็พูดถึงเยอะกันเหลือเกิน เกี่ยว กับ คือ เมื่อ

ใช่ค่ะเมื่อวานหลายคนน่าจะได้เห็นคลิปแล้ว
เมื่อวานถ้าใครดูนิวโชว์คือจะเห็นเลยว่ามันแบบ
ทุกคนแบบตกใจมากเพราะว่ามันคลิปจากกล้องรถตำรวจ เลยอะค่ะ ยัง

เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดจากที่ว่าเป็นตำรวจทางทางหลวงนะคะ
เขาไปเรียกรถคันหนึ่งเป็นวีออสสีดำ

ก็เรียกให้จอดตอนแรกก็จอดคุยกันแล้ว
แล้วก็พอจอดคุยกันเสร็จเหมือนน่าจะตกลงให้ให้หยุดหรือให้อะไรสักอย่าง
แล้วปรากฏว่าคนขับรถสีดำคันนี้ขึ้นรถแล้วซิ่งหนีตำรวจ

ตำรวจก็ขี่ไล่ตามเขาไล่กวดกันมาสักพักนึงแล้วหลายกิโลเหมือนกันนะคะ

นี่เป็นจังหวะแรกก่อนจังหวะที่จอดคุยกันตอนแรกก่อน
จอดคุยกันตอนแรกแล้วเสร็จปุ๊บนี่เขาขึ้นรถแล้วเขาเริ่มเนี่ย

พอไม่จอดปุ๊บเขาซิ่งเลย

เป็นที่วิภาควิจารณ์ในสังคมออนไลน์กันเยอะมากนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม คือขับขี่แบบชวัดเฉวียนหวัดเสียวเลยอะ เหตุการณ์นี้ ดูดิ
แล้วซิ่งแบบคือซิ่งหนีเอาง่าย

อืม เนี่ย ขับ ขับเร็ว มาก คือมันกล้องตำรวจมันชัดมากตำรวจเขาไล่ตามไม่ลดละค่ะ
แล้วเนี่ยคือซิ่งแบบโหกะหนีอะ

คุณตำรวจจังหวะพีคมันไปอยู่ตรงบนสะพาน
คุณตำรวจก็ ขับ เร็วเร็วมากเลยนะเนี่ย เนี่ย ค่ะ
ใช่เขาต้องไล่กวดนะคะเพราะคนนี้เขาไม่หยุดเลย

ทีนี้จังหวะนี้ค่ะโล่งแล้วตำรวจก็เลยเร่งเครื่องเลย

แต่สิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำคือ โอ้

ทุกคนช็อกหมดครูอ้วนจากเหตุการณ์เนี้ย
หักพวงมาลัยเบียดรถตำรวจ
ให้รถตำรวจพลิกคว่ำไปกระแทกกับราวสะพาน
คุณตำรวจใส่หมวกกันน็อกนะคะแต่หมวกกันน็อกของของตำรวจอะคือยุบเลย อืม แล้วเขาเสียชีวิตทัน
ทีในที่เกิดเหตุคือมีบาดแผลชะกันที่ศีรษะเลยค่ะส่วนคนก่อเหตุจอดรถทิ้งไว้แล้วเปิดประตูแล้ววิ่งหนีไป
วิ่งลงทางด่วนไปเนี้ยลงไปลำลูกกา และสุดท้ายแล้วเมื่อวานช่วงค่ำๆอะ
ถึงค่อยมามอบตัว คือผู้ตายเนี่ยนะคะ
เขาบอกเป็นตำรวจน้ำดีด้วยค่ะสิบตำรวจเอกเศรษฐการลอยขามป้อมนะคะ
เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เปิดไซเรนไล่ตามคนร้าย
เรื่องนี้เนี่ยข้อหานี้เป็นข้อหาที่เราไม่ค่อยเห็นบ่อยนัก
แต่เป็นข้อหาหนัก โดนข้อหาฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะ นั่นคือ
แล้วก็โดนอีกหลายข้อหาด้วยซึ่งเมื่อวานเขาเข้ามาเนี่ย
เขาตอนแรกเขาหนีไปแล้วเมื่อประมาณสักสองสามทุ่มเขามามอบตัว
เขาปฏิเสธนี่ผู้ชายคนนี้ หลายคน อืม ยังยิ้มแย้มแจ่มใสนะ

อันนี้ต้องบอกก่อนว่าภาพนี้ค่ะเป็นภาพที่น่าจะกู้มาจากกล้องของ
ตำรวจคนตายตอนแรกที่ที่เขาจอดคุยกันก่อน
ไม่ใช่หลังเกิดเหตุแล้วอะค่ะคือเหมือนตอนแรกที่จอดคุยกันก่อน
น่าจะกู้ได้มาจากกล้องของหมวกตำรวจตอนแรกที่คุยกัน
แล้วก็หลังจากที่เป็นภาพนี้ปุ๊บก็เป็นภาพที่เขาขับรถซิ่งหนี
แล้วตำรวจก็ขี่รถไล่ตามนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า
ตำรวจเอกเศรษฐการผู้ตายเนี่ยนะคะนอกจากจะปฏิบัติหน้าที่ในสังกัดตำรวจทางหลวงสอง
กองกำกับการแปดแล้วเนี่ยเขายังขับรถนำขบวนให้กับ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผบตรด้วย
เป็นตำรวจน้ำดีที่เคยได้รับการชื่นชมในการขี่รถนำรถพยาบาลตามท้องถนน
เขาบอกว่านี่คือการสูญเสียบุคลากรที่มีคุณภาพและบุคลากรที่เป็นน้ำดีเป็นตำรวจน้ำดีเนี่ยค่ะ
คนนี้ยังหนุ่มอยู่เลย เขากำลังจะแต่งงาน ยังหนุ่มอยู่เลยอะ ถู ในอีกสามเดือน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคืออายุยังน้อยอยู่เลย อายุไม่เท่าไหร่เองใช่ไหมลูก
ซึ่ง วันนี้ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะ ครอบครัวแล้วก็แฟนสาวเนี่ยก็เข้ามารับศพด้วยความ
โอ้โห คือมันไม่รู้จะพูดคำไหนคำว่าเศร้ามันคงน้อยเกินไป เศร้าอยู่แล้ว
พวกเราดูยังยังแบบ มันช็อกอะค่ะ แต่เรื่องของเรื่องคือเป็นตำรวจน้ำดี
ใช่ ใน หน้าที่ แล้วมันไม่ใช่อุบัติเหตุอะเพราะว่าข้อหาที่ตำรวจแจ้งคือฆ่าเจ้าพนักงาน เสียชีวิตในหน้าที่ จริงใช่
ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่เลยยังและมีหลักฐานชัดเจน แล้วอันนี้คือตอนที่เขาขับรถนำรถพยาบาลนะคะ
ขี่รถนำรถพยาบาล เนี่ยคือ เป็นตำรวจน้ำดี ปฏิบัติหน้าที่อย่างแบบขันแข็งมากเลยอันนี้เป็นภารกิจอันอื่น ใช่
ตำรวจดีๆที่คนมองหานั่นแหละ เนี่ยคือตำรวจดีๆที่คนมองหา นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่
วันนี้เนี่ยเจอครอบครัวเจอแฟนสาวเขาบอกเขาไม่ไหวนะขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์
ซึ่งแบบทุกคนก็ เข้าใจใช่คือเขาไม่ไหวจริงๆอะค่ะ ก็อย่าเพิ่งสัมภาษณ์เขาเลย
ทำใจอะไรไม่ได้เลยจริงๆ เรื่องนี้นะคะพันตำรวจโทปรัชญากรรมราชพิทักษ์บอกว่า
พบตรเนี่ยสั่งกำชับมาเลย เรื่องสิทธิประโยชน์กองทุนช่วยเหลือสวัสดิการต่างๆของหน่วยงานต้นสังกัด
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองบังคับการตำรวจทางหลวง
เบื้องต้นเนี่ยรวมเงินได้เจ็ดแสนบาทส่วนเงินสหกรณ์เดี๋ยวแยกต่างหากนะคะ
แล้วก็พิจารณาเรื่องการปูนบำเน็ตแก่ผู้เสียชีวิตด้วยปกติส่วนใหญ่
ข้าราชการเวลาเสียชีวิตในหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมีการปูนบำเหน็จก็คือเหมือนกับเลื่อนขั้นเลื่อนยศให้
ซึ่งผลประโยชน์ตรงนี้มันก็จะไปตกที่ครอบครัวนั่นแหละเรื่องของเงินบำเหน็จบำนาญต่างๆนะคะ
ส่วนเรื่องแต่งงานอย่างที่ครูอ้วนบอก เขากำลังจะแต่งงานในอีกสามเดือน ค่ะ
ประมาณ สองถึงสาม เดือนข้างหน้าเนี่ยค่ะกำลังจะยื่นการ์ดเชิญผู้บังคับบัญชาอยู่แล้ว
คนตายเนี่ยมีน้องสาวคนเล็กด้วยศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
กำลังจะจบปีหน้าค่ะเพื่อนทุกคนพอรู้ข่าวคือ ช็อกไปหมดเลยอะ
ทุกคนช็อกอยู่แล้ว มันช็อกไปหมดเลยจริงๆอะค่ะ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้

ภาพนี้คือภาพสุดท้ายที่เราถ่ายด้วยกัน
เนี่ยค่ะ และเป็นการเจอหน้ากันครั้งสุดท้าย คนดี
เอฟยังจำได้ภาพนี้พี่บอกพี่อ้วนพี่ไม่หล่อเอฟสวยอยู่คนเดียว
แต่ยังไงพี่ก็หล่อสำหรับเอฟเสมอนะ แฟนสาวเขาโพสต์ว่าเออไม่ต้องเหนื่อยต่อไปแล้วนะ
พี่แบบเหนื่อยมามากแล้วตั้งใจทำงานมามากแล้วไม่เป็นไรนะ
มันคงถึงเวลาพักของพี่แล้วเดี๋ยวทุกคนที่เหลือเดี๋ยวเอฟดูแลให้อันนี้แฟนสาวก็โพสต์ไว้

ใช่เลี้ยงน้องนะเลี้ยงน้องจนส่งปริญญาตรีกำลังจะจบอยู่แล้ว
คือเป็นตำรวจเพื่อที่จะเอาเงินรายได้ไปส่งน้อง
ทำงานว่างั้นเถอะ อันเนี้ย
คำไหนคือเป็นตำรวจน้ำดีตั้งใจทำงานแข่งขันใน
หน้าที่รักในอาชีพของตัวเอง แล้วก็ดูแลประชาชน
ที่แท้จริง ซึ่งคุณอาของตำรวจนายนี้ค่ะเขาบอกว่า
สิบตำรวจเอกเศรษฐการเนี่ยนะ

หาเลี้ยงส่งน้องสาวเรียนจนถึงปริญญาตรี

ครอบครัวก็จะไม่มีภาระต้องส่งเสียแล้ว
เขาก็ตั้งใจว่าน้องเรียนจบเขาก็แต่งงาน

ใช่ค่ะมันก็เป็นจังหวะลงล็อกพอดี

ทุกอย่างมันล่มสลายไปหมดเลย
เพียงเพราะผู้ชายคนนั้นคนเดียว
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นครูสอนขับรถด้วยนะคะ

ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณต้องหนีขนาดนั้นใช่ไหมคะ

ตรวจดูในรถเนี่ยมันมีเบียร์
มีเบียร์ที่ดื่มยังไม่หมด
และมีน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า
แค่นี้มีสองอย่างนี้

ก็ไม่รู้แหละว่ายังไงแต่จากการสอบปากคำ

เขาไม่ได้จะฆ่าเจ้าพนักงาน

เขาแค่จะหักชนเพื่อให้รถของตำรวจเนี่ยล้ม
เพื่อที่ตำรวจจะได้เลิกไล่เขา

เพราะมีขวดเบียร์และบุหรี่ไฟฟ้ากลัวถูกจับ

แต่ไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าแค่อยากหัก

เพื่อที่ตำรวจจะได้เลิกไล่กวดไล่ติดตาม
แต่อย่างที่พี่มดบอกอะค่ะทุกคนบอกขอโทษนะคุณขับรถยนต์

สองจากความเร็วที่คุณซิ่งมา

คือคุณหักไปอะ

แล้วคุณไม่คิดหรอกว่าล้มแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
แล้วคุณเป็นครู สอนร้อง มันหวังผล

คุณต้องรู้หลาย ๆ อย่างเลยใช่ไหม
คุณทำครอบครัวครอบครัวหนึ่งล่มสลาย
ชีวิตนี้คุณก็โทษหนักนะคะ
คือโทษตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นฆ่าเจ้าพนักงาน

ยังไงใช่ไหม ใช่เห็นเขาบอกว่าอย่างนั้นค่ะ

ตำรวจคุมตัวไปนี่โอ้โห

ถือว่าเป็นตำรวจน้ำดีไง

ไม่มีใครทำใจได้คือที่มันโหดร้าย

มันเห็นวินาทีที่เขาตัดสินใจก่อเหตุ

วันนี้เขาไม่ตายวันนี้ตำรวจในนี้ไม่ตายใช่

ตั้งใจทำให้รถตำรวจล้ม

ทุกคนคือโทษนะคะคือกรูเข้าไปแบบจะลุมกระทืบเลย

เขาไม่ยอมไม่ทน

มันโอ้โหมันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากจริงเลยอะค่ะ

ที่บอกว่าวันนี้พ่อแม่เขาก็ยืนยันว่า

อะไรทั้งสิ้น ตำรวจน้ำดี
ยังมีจริงนะฮะ มีจริง ๆ จริงค่ะ

กำลังจะเจริญเติบโตอายุเพิ่งยี่สิบกว่า

ก็เรียกว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่

แล้วก็ดูคลิปดูอะไรแล้วเศร้า
เศร้าจริง นะคะแต่ช่วงนี้เราไป
เคารพ ธงชาติ กันก่อน นะคะ เคารพธงชาติก่อนเดี๋ยวกลับมานะฮะ

รู้ใครชนะแน่นอนพร้อมรับคำวินิจฉัย

ตอนนี้หลายคนให้ความสนใจเกี่ยวกับ

เรากำลังจะเข้าสู่มีนาคมใช่ไหมฮะ

คูหาแล้ว สองเดือน ใช่สาม อืม

เราจะได้รู้ผลแบบเรียลไทม์ไหม

เราจะนับกันที่เขตเลยหรือเปล่า

จริงมันก็ควรจะต้องแล้วนะเพราะมันคือยุคสมัยใหม่แล้วเนอะ ก็วันนี้
มีระบบการรายงานผลการเลือกตั้ง

แต่เราเห็นว่ากรรมการประจำ

ยังไงคะ

ไปเซ็ตหน้างานเราเข้าครูหาแปดโมง
ใช่ไหมฮะแปดถึงสามโมง
ก่อนจะถึงนาทีของการเลือกตั้งต้องมีการเตรียมการ

โมงป่ะรู้สึกจะเป็นแปดถึงห้าโมง

เขาบอกโอ้โหกรรมการที่อยู่ตามเขตหน่วยเลือกตั้งเหนื่อยนะ
เพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดความผิดพลาด
ในการยัง ต้องมากรอกคะแนนเลือกตั้งอีกนับคะแนน
ซึ่งจะมีความถูกต้องมากกว่า

ถามว่าการรายงานผลซึ่งวันนี้คนก็บอกว่าแต่ละจุดเลือกตั้งเนี่ย
แต่เมื่อตรวจสอบใบรายงานผลการนับคะแนนสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วเนี่ย
ก็จะมีการนำข้อมูลจำนวนผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
แล้วก็ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งบัตรดีบัตรเสีย
แล้วก็คะแนนของผู้สมัครในหน่วยเลือกตั้งนั้นน่ะ
ว่านับแล้วถูกต้องหรือเปล่าก็จะติดที่หน้าหน่วยนะฮะ
แล้วก็สำเนาจะแพร่ในเว็บไซต์ของกรกต.
โดยคะแนนอย่างไม่เป็นทางการสำนักงานตั้งเป้าว่า
จะรายงานผลให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์
คาดว่าในคืนวันที่เลือกตั้งนั่นแหละ

น่าจะได้ทราบผลแล้วล่ะว่าใครเป็นสอสอ
ใครเป็นว่าที่สอสออย่างไม่เป็นทางการนะ
ส่วนการแบ่งเขตเลือกตั้งอันนี้เป็นดราม่าเยอะ

ว่า มันจะใกล้เลือกตั้งทำไมเพิ่งมาแบ่งเขตเลือกตั้ง

วันที่สามมีนาคมจากคำนวณจำนวนสอสอ
แต่ละจังหวัดเนี่ยว่าแต่ละจังหวัดเนี่ย
พึงมีหรือควรจะมีสอสอกี่คน

ไม่สามารถนับราศดรที่ไม่ใช่สัญชาติไทยได้

ทุกอย่างยังเป็นไปตามเวลา

ขณะเดียวกันเนี่ยการประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งนะฮะ
ในการเลือกตั้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย
คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกพบว่ากกตเนี่ย
ได้เอาข้อมูลจำนวนประชากร นะครับ
ที่นำมาใช้ในการคำนวณจำนวนสอสอ

ซึ่งมีจำนวนประชากรตอนนี้ของประเทศไทยนะฮะ
เมื่อเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วคือปีหกสองเนี่ย

จำนวนประชากรที่กรกตนำมาใช้ในการคำนวณสอสอ

เมื่อตรวจสอบข้อมูลประชากรไทย
หมายถึงว่าที่มีอยู่ในทะเบียนบ้าน
แรกรายอายุเนี่ยรายเดือนธันวาคมเนี่ย
กรมการปกครองเพราะว่าเป็นผู้ที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไป
หมายถึงคนที่จะมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งเนี่ย
ล้านนะฮะ ว้าว ห้าสิบสองล้าน

แสดงว่าอัตราการเกิดเนี่ยน้อยลงอย่างชัดเจนเลยเนาะ

นั่นคือการเลือกตั้งครั้งแรกของพวกเขา

ก็มีจำนวนประมาณสี่ล้านกว่าคน
เยอะหรือน้อยก็ไม่รู้แต่ฉันว่าน้อย
ล้านหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามคน
ครั้งแรกเพราะว่าถ้านับไปแล้วเมื่อสี่ปีแล้ว
กลุ่มที่อายุยี่สิบสองก็คือสิบแปดถูกไหมก็คือ
ตั้งแต่สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็คือเนี่ยสี่ปีที่ผ่านมา
มีสี่ล้านเสียงที่จะเพิ่มเข้ามา
แล้วก็มันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณเจ็ด
ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เป็นผู้สูงอายุ
หมายถึงผู้ที่มีอายุห้าสิบแปดปีขึ้นไปนะฮะ

มีคนห้าสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ยอยู่ สิบสี่ล้านสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามสิบเจ็ด คน

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูสิ
สูงสุดคือ ยี่สิบหกถึงสี่สิบเอ็ด ใช่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์น้อง
คือคุณอายุตั้งแต่๒๖จนถึง๕๐
อุ้ยก็พวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้เลยนะ ทุกคนเลย
อ๋อครูอยู่เบบี้บูมเหรอคะ อยู่เบบี้บูม
จริงเหรอคุณ ดิฉันหกสิบสองแล้วค่ะปีนี้คุณมิ้ม ฮะ
มิ้มอย่าตกใจ on air จริงเหรอเอ้ยไม่รู้หนูไม่รู้
ใช่ค่ะ โอ้ ดูไม่เหมือนเลยค่ะ จริงค่ะ
โทษค่ะที่ทำให้คุณผิดหวัง หกสิบสองแล้วค่ะหกสิบสอง
สุดยอดแต่ก็มีความสุขได้เนอะหลังแซ่
นิดมันก็ยิ่งมีความสุขได้ ถูกค่ะถูกค่ะคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวอายุ เพราะเขาบอกว่าในอนาคตไม่กลัว

เห็นแม่มารสีไหมที่เมื่อก่อนเล่นละครคุณยายมารสีอะใช่

ยังคนร่างกายแข็งแรงอะสุขภาพ
คือจริงว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์เราดีด้วย
จริง และการดูแลเรื่องของกินอยู่หลับนอน ถูก
แล้วคนที่อยู่ในครอบครัวด้วย
ลูกดูแลดีๆ ให้คุณแม่สดชื่นค่ะนะ
เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์ออกมาเล่านิทาน
ถูกต้องไหมฮะอืมปรากฏว่า
นักข่าวโทรไปหาหยาดทิพย์ราชปาน
หยาดบอกยังไม่ตอบ ยังไม่ตอบคำถาม ค่ะ

ปรากฏคุณชูวิทย์ที่ผ่านมา
เขาโพสต์เฟซบุ๊คถึงเครือข่ายพนันออนไลน์ ค่ะ
เล่านิยายนิทานเนี่ยแหละ
หนุ่มเศรษฐีเก๊กับดาราแสนสวย
หน้าฉากเป็นชายหนุ่มมอม้าผู้ประสบความสำเร็จ
อยู่คอนโดหรูสองชั้นราคาสองร้อยล้านกว่าบาท
บ้านหลังใหญ่สุดของหมู่บ้านหรูราคาหลักเป็นร้อยล้าน
ขับเฟอรารี่สีแดงตามไลฟ์สไตล์คนหนุ่มผู้ร่ำรวย
ล่าสุด หนึ่งในดาราสาวที่โดนโยงคือน้องหยาดหยาดทิพย์ราชปาน
แล้วก็เมฆรามา ผู้สื่อข่าวเนี่ยติดต่อไปยังหยาดทิพย์ราชปานนะฮะเพื่อสอบถามประเด็นดังกล่าว
หยาดตอบเพียงสั้นว่ายังไม่สะดวก พอดีพาลูกมาเรียน
แล้วเมื่อถามว่าเห็นข่าวหรือยัง หยาดตอบว่าช่วงนี้ไม่สะดวกสัมภาษณ์ ค่ะ
หยาดยังไม่ขอพูดอะไรนะคะ ปรากฏว่าหลังจากนั้นปุ๊บ ค่ะ
ชื่อของเมฆก็กลับมาเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งหนึ่งฮะวันนี้ตั้งแต่เช้าเลย
เมื่อเจ้าหน้าที่ภายในสำนักงานปปงให้ข้อมูลว่า
ตอนนั้นที่เขาบอกอ้าวมันเป็นการโยกย้ายถ่ายเทหรือเปล่า นะครับ ใช่
คือตั้งอยู่ภายในศูนย์วิทย์เนี่ยของนายรามาทางปปง
อายัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เรียบร้อยแล้วในวัน
หลังจากถูกมองว่าอาจจะเกี่ยวกับการโอนทรัพย์สินจากนายอภิรักษ์โกธิ
ตอนนี้ก็ต้องอยู่ในการขั้นตอนของศาลก่อน
ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ก็มีการแชร์ภาพคอนโดหรู
ของหยาดทิพย์แล้วก็สามีเนี่ยโดยวิวเนี่ยติดแม่น้ำเจ้าพญา
แล้วก็สะพานพระรามเก้านะฮะบรรยากาศโดยรวมเนี่ยดี
ภายในตกแต่งอย่างหรูหรา อลังการน่าดูเลยล่ะ
ถูกอายัดไว้หมายว่าไม่สามารถซื้อขายอะไรได้ในช่วงนี้ถูกไหม
ไม่มีสิทธิ์ในการทำอะไรกับทรัพย์สินนั้น
โอนย้ายไม่ได้เอาเข้า แบงค์ไม่ได้ หาย ไม่ได้ ทุกอย่างไม่ได้ เลย คุณโพสต์ ล่าสุดเหรอ อะ ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ ใช่
เอาละฮะล่าสุดสุดเลยเนี่ยนะฮะ
หยาดจากข่าวต่างที่ออกมา
อยากขอความกรุณาอย่านำรูปลูก

เพราะผลนั้นกระทบต่อครอบครัว

จนวันที่เขาถูกดำเนินคดีเป็นข่าวออกมา
คอนโดนี้คุณเมฆซื้อแบบขายฝากผ่านในหน้า
มาก่อนที่อภิรักษ์จะถูกดำเนินคดีและเป็นข่าว
ซึ่งตอนที่ทำสัญญาขายฝากสามีหย่า
ไม่รู้ว่าคอนโดนี้ซื้อแล้วจะมีปัญหา

ก็เห็นจากข่าวว่าเจ้าของเก่าถูกดำเนินคดี
แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับคดีช่อโกง

ไม่ได้มีนอมิไม่ได้เป็นนอมินีใดๆทั้งสิ้น ขอมาชี้แจงตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ คือปรากฏว่าคนเนี่ยก็เคยตั้งคำถามว่าคอนโดเนี้ย ค่ะ
เขาก็ไปจับตามองตอนนั้นว่าเป็นคอนโดเก่าของอภิรักษ์
หยาดก็บอกว่าหยาดเคยมาสัมภาษณ์ในรายการมดดำเนี่ยแหละ
ว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยรู้จักกับอภิรักษ์โกธิมาก่อน
ไปซื้อผ่านในหน้าอีกทีนึงอืม

แต่เขาบอกว่าอุ้ยคนเขาก็มองกลับมาโอ้โหมีเหรอวะ
ค่าคอนโดมูลค่าสองร้อยล้านกว่าบาท

แต่บางคนก็บอกอ๋อตอนนั้นอภิรักษ์โกธิเนี่ย

แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ไปซื้อตรงกับอภิรักษ์โกธิ มี

แล้วก็ไม่ได้รู้จักกับอภิรักษ์ อืม
อันนี้คือการยืนยันล่าสุดของหยาดทิพย์นะฮะ

อะก็ติดตามกันต่อไปกับมหากราบนี้

ทรวง เออใช่ยืนหน้ากระทรวงเลย

คุณชูวิทย์อย่าพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยใจเย็นๆนะ เงิน สามหมื่นล้านนั่นน่ะ ใจเย็นๆใช่ไหมอืม เรื่องของ
คิดดูว่าเงินล้านหนึ่งหนักกิโลหนึ่งสามหมื่นล้านมันหนักสามหมื่นกิโลนะ

นี่ ถ้าระวังนะถามคำถามเขาเดี๋ยวเขาไปตอบ
คุณชูวิทย์เวลามีใครถามคำถามเขามักจะไปตอบไง

ก็เวลามีใครแหมมันเหมือนเป็นการสื่อสารอะแบบถ้าถามปุ๊บเขาก็จะไปตอบ

คุณบุญชูบอกว่าก็มันลิงก์กันไปหมดมันก็เลยต้องตีแบบให้รอบอะไรอย่างเงี้ย

แววว่าหมายจับบ่อใบไม้ที่สองใกล้จะออก

ก็คือมีการเชื่อมโยงจากดีเจเขาบอกว่ามีการ

สี่พี่น้องโบใบไม้เนี่ยมีแค่เบนท์เดมอนพี่ชายคนโตที่ถูกออกหมายจับ

ล่าสุดวันนี้ค่ะทางด้านผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน
อาจกรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทนะคะ
เรียกประชุมทีมขยายผลเร่งรัด
จากการสืบสวนสอบสวนคดีมาเก้าแปดแปดแปดพนันออนไลน์เนี่ย

เขาบอกว่าจากการที่ไปคุมตัวแรปเปอร์ที่แต่งเพลงโฆษณา

จากการสอบปากคำพูดคุยไป
มีหลักฐานและพยานเพียงพอที่จะออกหมายจับ
นายกิติพงศ์ขจรบุญถาวรหรือว่าบิ๊ก
ก็คือหนึ่งในสี่พี่น้องบ่อใบไม้นี่แหละ

คนที่คนแรกเบนเดมอนคือคนโต

พยานหลักฐานเพียงพอที่จะออกหมายจับ

การเล่นพนันออนไลน์โดยผิดกฎหมาย

ส่วนประเด็นเรื่องข้อมูลการยึดทรัพย์

แล้วเดี๋ยวปปงจะส่งผลการตรวจสอบ

ถามว่าข้อมูลที่ได้จากคุณดิวเนี่ย
มีส่วนในการทำให้สามารถ

บวกกับการขยายผลที่ไปจับแรปเปอร์

ที่เขาไปทำเพลงโฆษณา

จะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทย สิบหก มีนาคมนี้

ใช่จะกลับมาสิบหกมีนาคมนี้
เดี๋ยวคุณดิวบอกว่าจะแจ้งทนายความส่วนตัว
แต่ที่แน่คือคุณดิวจะกลับมา
ที่สอนอทองหล่อแน่นอนแต่เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะคะ
ส่วน ตอนนี้เขาบอกว่า แนวทางการสืบสวนเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน

เดี๋ยวเขาจะทีเดียวเลยเดี๋ยวนี้ตำรวจเขาจะจับตอนเช้าค่ะ
เช้า ให้ตั้งตัวไม่ค่อยทันช่วงที่คนยังไม่ตื่น ให้ตั้งตัวไม่ค่อยทัน
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนก็จะคอลหาตำรวจยังไงว่าแม้บอกขนาดนี้เขาหนีทันแล้วมั้ง
หรืออะไรแบบนี้ไงตำรวจก็เลยต้องบางทีคือก็เห็นใจตำรวจนะ
พอตำรวจไม่บอกคนก็บ่นว่าทำไมไม่บอกทำไมไม่จับทำไมไม่รู้
แต่พอเขาแบบบอกก็หาว่าอ้าวบอกแบบนี้เป็นการเตือนหรือเปล่า

ใช่เพราะว่ายังไม่ได้โดนออกหมายจับไงคะ ใช่แต่ว่า
เพราะนี่กำลังอาจจะถูกต้องไหมคะ

แปลว่าตอนนี้อีกสองคนทั้งสามคนก็คือ

บิ๊กบอสไบร์ทเนี่ยสามคนนี้ยังไม่โดนหมายจับ

ยังไม่ได้กลับมากันเลยไม่ใช่เหรอ ใช่
มีเบ้นกลับมาคนเดียวเบ้นกับไบร์ท

แต่ตอนนี้เท่าที่ทราบได้ยินข่าวมาบอกว่า

เพราะว่าเดินทางออกไปพร้อมกับ เบนซ์ตั้งแต่ แรก แล้วก็หมายจับเนี่ยก็ คือ หมายจับนี่ก็คือ

ถ้าเผื่อว่าไม่มามอบตัวเนี่ยก็

เมื่อไหร่ก็ตามที่หมายออกตำรวจเจอที่ไหนจับได้ทุกที่
เพราะฉะนั้นแค่ก็จะเหมือนเบนเดมอนที่เดินเข้ามา

ก็จะเป็นกรณีเดียวกันกับพี่ชายเลย

คราวนี้นารีพิฆาตไปพิฆาตมาเริ่มยาวแล้ว ใช่

ยายดิวอลิสลา ฟาดเปรี้ยงนะ
นางบอกนางช้ำเวลานางเห็นแผลตัวเอง

นางก็เลยเสี้ยเลยเห็นเขาจะแต่งงาน
นางเสี้ยเสี้ยเหม๋ยเสี้ยใหญ่
ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของการที่ถูกวิจารณ์กันกว้างขวางเลยนะคะ
ในกรณีของพระค่ะ
พระรูปหนึ่งในจังหวัดพยาวค่ะคุณค่ะ

ต่อมาเลยท่านเจ้าอาวาส

นะคะ ทางด้านพระรูปดังกล่าวก็เลย ทำการ ลาศึกไปค่ะคุณขา
ออกไปใช้ชีวิตแบบคฤหัสถ์เต็มรูปแบบแล้ว ซึ่งทางด้านของผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดพะเยาได้
กล่าวว่าทางสำนักพุทธเนี่ยนะคะไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็ทำตามนโยบายของสำนักพุทธ
ที่ให้สอดส่องดูแลพระสงฆ์นะคะที่ปฏิบัติตัวไม่เหมาะสม จึงมีมติให้ลาสิกขา
แล้วเจ้าตัวก็ยินดีที่จะลาศิกขาค่ะ นั่นนะฮะอย่างที่บอกเมื่อวานเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะพอสมควร
ใช่ ณเบื้องต้นตอนแรกก็บอกว่ายังไม่ถึงขั้นอาบัติประราชิก
คือเอาความจริงเนี่ยแต่ความเหมาะสมมันไม่เหมาะสม ไม่เหมาะ ด้วยประการทั้งปวง
ใช่ไหมยังไม่มีกูต้าหรอก เหตุผลคืออะไรที่จะต้องเดินเข้าไปนอกจากความงาม
ผิวหนังมังสาเราไม่เที่ยง พระ พระใช้เซวาก็ผิดนะ
คือแม้แต่ตอนที่ตัวเองเนี่ยนะไปนั่งวิอ่านั่งวิปัสสนาอะไรเงี้ย
เขายังไม่ให้ทาคงทาครีมเลยนะคุณใช่ป่ะ?
ก็คือแบบให้มันปล่อยวางให้มันปลงจริงให้มันเป็นเรื่องของกายของโลก ห้ามห้าม
หมดไปเก้าพันกว่าแล้ว

พันเก้าร้อยห้าสิบบาทเด้อ ก็นะ รีจุฬา

ไม่ถ้าจะเปลี่ยนก็อย่าใส่จีวอนเข้าไปไหม
ใช่คือไม่คือเอาจริงก็คือแค่ศึก
คุณจะทำสวยยังไงก็ได้ไม่มีใครว่า

ถามว่าส่วนใหญ่พระที่เป็นเออเก้งกวางระมั่งมังพา
สวดเก่งเทศเก่ง
โอ้ผู้วิเศษส่วนใหญ่เนี่ย

แต่ขณะเดียวกันก็จะได้ทรงได้ซอง

จะเป็นมารศาสนาในฐานะตัวเองเป็นคนตักบาท

ถวายเพลก็ทำให้ใครมาสังฆฐานก็อีกสองสามร้อย ใช่เวลาคุณไปทำบุญก็ใส่ซอง
เขาก็แบ่งจัดงานได้สามงาน อ่าใช่ใช่
คือเวลาเผาก็คือประมาณเที่ยงบ่าย ใช่ อืม อ๋อมีเผาอีก ใช่
มีทั้งงานอวมงคลงานมงคลหรืองานแบบบางทีก็ไปเจิมรถ งานขึ้นบ้านใหม่ เอาว่านิมนต์ไปงานไหนละกัน ว่า จนตัวเองอะวันหนึ่งมานั่งอ่านข่าวอะที่แบบว่ามีกระเทยคนหนึ่งไปไล่ซื้อบริการทางเพศกับเนนอะ
แต่นางเป็นพระอะเออฉันยังจำฝังใจแล้วนางก็พูดแต่อืม
น่ะเสียหายหมด แอล จี บี ที เสียนางบอกอืมของนางไม่ใช่พระนางคืออาชีพพระ
อู้ นางมาบวชเพื่อจะเรียนหนังสือ อ่าอ๋อเขาก็มีเป้าหมายของเขานะ
แล้วก็นางก็ได้เงินนางคืออาชีพใส่จีวรอาชีพพระ
นางก็เลยเอาเงินไปซื้อเนรน้อย อืม งงไหมล่ะ แรงอะ คือ
แล้วปวดใจ ความถูกต้องมันไม่มีเลยเหรอในโลกนี้ เนี่ยฟังแล้วปวดใจ
ทุกคนบอกเนี่ยช่วยหน่อยสิช่วยสร้างบท
ฉันบอกพี่หนูรู้นะพระจะศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าหนูไม่รู้แต่ไม่กล้าอืม
ใช่สังคมเปลี่ยนไปจริง
แต่เหมือนเราผิดอะเราไปกราบเขาเอง สักนิดไหมลูก
มีเสียงพอสำนักขอฟังเสียงพอสำนัก
เบื้องต้นก็ให้ทางวัดเนี่ยไปดูแลกันก่อน
เป็นแบบนี้แต่ท่านก็ยังไม่ได้ทำผิดอะไรนะ
ก็ดูว่าเห็นว่ามี ไป เป็นสิวเป็นอะไร
ของท่านนะมันดูเป็นพระอาจจะดูไม่ไม่ไม่ไม่เหมาะไม่ควร
ก็ทำให้ดีขึ้นเท่านั้นเอง ก็ถือว่าแต่ครั้งนี้ท่านเจ้าตัวก็ยินดีที่จะ
เป็นข่าวนี้ได้ลาสิกขาแล้วเมื่อคืนครับ ในกรณีที่มีรูปของท่านที่
แต่งเป็นผู้หญิงนะอันนี้จริงหรือเปล่า อันนั้นไม่ไม่เป็นความจริงครับอาจจะเป็นการตัดตัดต่ออะไรได้
เป็นช่วงเปลี่ยนถ่าย ความจริงก็คือความจริง
ความจริงก็คือความจริง คือหมายถึงว่าวันหนึ่งอะ
ถ้าสมมุติเราคิดในแง่ที่ดีนะ อาจจะเหลือแต่พระดี
ว่ามันเป็นช่วงของการวัดเหมือนกันนะ วัดศรัทธาของคนเหมือนกันว่าเราอะจะยึดที่ตัวบุคคล ยึดที่มนุษย์ หรือว่ายึดที่หลักธรรมคำสอน เออ อืม อ่าเพราะฉะนั้น
ที่เราได้เห็นก็คือเหมือนเป็นการผลุดขึ้นมาเพื่อที่จะต้องล้างออกไป

แสดงว่าเราต้องช่วยกันสิ
พวกเรานึกถึงหลักธรรมคำสั่งสอน
อย่างน้อยอะสินห้าเขาสอนเราจบแค่นั้นอะ

คิ้วของเราเราเลือกเอง
คดีเด็กหายเด็กแปดเดือนที่จังหวัดนครปฐมที่หายตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์

หลังจากที่สุดท้ายแล้วเนี่ยแม่เด็กออกมายอมรับว่าพูดโกหกใช่ไหมคะ
ไม่มีทั้งชายเสื้อเหลืองที่มาอุ้มลูกไป
ไหนจะเมื่อวานนี้สรุปแล้วพ่อของเด็ก
ก็ถูกแจ้งความจับทั้งคู่ในคดีทางเพศถูกไหมคะ
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องมันเลยมาตกที่แม่เด็ก
สรุปแล้วถ้าเขาพูดความจริงออกมาทั้งหมด
มันก็น่าจะได้คำตอบว่าตอนนี้น้องอยู่ที่ไหนเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง

ตำรวจพาตัวแม่เด็กไปโรงพยาบาล ไปตรวจสุขภาพจิต

อธิบายง่ายนะคะคือโรคจิตเวทหรือโรคจิตเนี่ย
คือมันเป็นอาการผิดปกติทางจิตถูกไหมคะที่เราเห็นแบบคลุ้มคลั่งไป
บ้าหรืออะไรอย่างนั้นอะอันนั้นคือโรคจิต แต่ไซโคพาสเป็น
อีกแบบหนึ่งไซโคพาสเนี่ยนะคะถ้าพูดชื่อภาษาไทยคือโรคบุคลิกภาพ
ผิดปกติแบบต่อต้านสังคม เอาง่ายๆ เวลาเราด่าใครว่าไม่มีจิต
สำนึกไม่รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่นไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี
นี่คืออาการของไซโคพาสค่ะคือเขาไม่มีจริง
คือมันไม่ใช่คำด่านะพี่มดแต่ว่าเขาไม่มีตรงนี้จริง
คือเขาไม่มีความรู้สึกผิด ไม่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด
ไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีไม่มีจิตสำนึกจริง
อันนี้คืออันนี้คือไม่ได้ด่าแต่ว่าเป็นภาวะอาการจริง
คือเขาจะรู้สึกว่ามนุษย์อื่นรอบตัวเขาเนี่ย
สามารถนำมาใช้ประโยชน์เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองได้
มันเป็นความคิดชุดความคิดแบบนี้จริง ๆ นี่คืออาการของไซโคพาส
ซึ่งเกิดจากอะไรได้บ้างบางทีเกิดจากความผิดปกติของสมอง
เกิดอุบัติเหตุเกิดจากพันธุกรรมหรือเกิดจากสภาพแวดล้อมการเลี้ยงดูก็ได้
อาจจะโตมาในสภาพสังคมแวดล้อมที่เลวร้าย
เติบโตมาแบบขาดความรักขาดความอบอุ่นถูกกระทำรุนแรง
ก็ทำให้เขามีความคิดความคิดชุดความคิดแบบนี้
เพราะฉะนั้นบุคลิกคือแข็งกระด้างไม่สนใจไม่แคร์คนอื่น
ไม่คิดว่าคนอื่นจะเจ็บไม่คิดว่าคนอื่นจะกลัวไม่คิดว่าคนอื่นจะเสียใจหรืออะไร
คิดถึงแต่ตัวเอง ว่าฉันจะทำอะไรเพื่อที่ฉันจะได้อะไรบ้าง อืม อืม
นี่คืออาการของไซโคพาสซึ่งเราไม่ได้บอกว่าแม่เด็กเป็นนะคะ
แค่เอาไปตรวจ แต่เอาไปตรวจใช่
คือวันนี้เนี่ยตำรวจนำตัวไปตรวจเรื่องเกี่ยวกับทางด้านจิตเวชเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิต
ดูว่ามีหรือไม่มีหรืออย่างไร เด็กอยู่ไหน
ซึ่ง ตอบไม่ได้จริงจริง วันนี้คนที่ให้ข้อมูลเรื่องเนี้ย เด็กตายหรือยัง
ก็คือพลตำรวจโทบุญยรัตน์ภุกเวชนะคะนายแพทย์เจรตำรวจ
โรงพยาบาลตำรวจในฐานะโฆษกโรงพยาบาลตำรวจ ก็บอกว่าเอามาตรวจด้านจิตเวช
แต่ว่าจะให้ตรวจอะไรบ้างเนี่ยคืออันนี้ต้องให้คุณหมอเป็นคนดำเนินการ
ตามขั้นตอนตามที่พนักงานสอบสวนเขาประสานมา
รู้แค่เป็นหัวข้อใหญ่ใหญ่คือเกี่ยวกับสุขภาพจิตถ้าตรวจเสร็จแล้วปุ๊บ
พอหมอจิตเวชตรวจเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันมีต้องตรวจอะไรเพิ่มเติม
เขาก็จะส่งต่อไปตรวจเองแต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าตกลงแม่เด็กเป็นโรคจิตเวทเหรอ
หรือแม่เด็กเป็นไซโคพาสเหรอตำรวจบอกตอบไม่ได้
ในรูปแบบคณะทำงานด้วยคือผู้เชี่ยวชาญแต่ละแผนก
ถ้าใครสงสัยอันไหนต้องส่งแล็บตรวจอะไรเพิ่มเติมก็ต้องทำ
ระยะเวลาในการตรวจในการซักถามคนไข้ก็ขึ้นอยู่กับหมอทั้งหมด
พอตรวจทุกอย่างครบถ้วนหมดแล้วเนี่ย
เขาถึงจะมีการรวบรวมทำเอกสารส่งให้พนักงานสอบสวนโดยตรง
ประกอบสำนวนรายละเอียดซึ่งทางโฆษกโรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
ตอนนี้เขาตอบไม่ได้ เพราะเขาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเท่านั้นที่จะรวบรวมออกมา
เพราะถ้าพูดไปเนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนได้
ก็ตอบไม่ได้ ยังตอบไม่ได้ใช้คำว่ายังตอบไม่ได้
เพราะว่ามันอยู่ในกระบวนการตรวจอยู่ในอยู่ในกระบวนการของการตรวจสอบและพิจารณาอยู่
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเอาที่รู้ที่ตอบได้แล้วก็ฟันธงได้จริงก็คือว่า
วันนี้พาตัวแม่เด็กไปตรวจสุขภาพจิตแต่ผลออกมาเป็นยังไงเนี่ย
ต้องติดตาม ต้องรออืมแต่เด็กอยู่ไหนที่มดบอกใช่ไหมคะ
ทุกคนก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าเด็กอยู่ไหนเด็ก ไม่นับว่ามันยิ่งเป็นแบบละครแล้วอะ
จริงแต่เขาก็บอกว่าเขาบอกว่า เชื่อน่าเชื่อได้ว่าเด็กน่าจะยังมีชีวิตอยู่
คือหลายคนก็พยายามจับเอาคำให้สัมภาษณ์ของแม่เด็กจำได้ไหมคะที่เขาเคยพูดว่า
เชื่อว่าคงมีคนเอาลูกไปดูแลอยู่อย่างสุขสบายเขาเคยให้สัมภาษณ์ประโยคนี้ไว้
ซึ่งคนก็บอกเอ๊ะพูดอย่างนี้คือรู้เหรอ

แค่แม่เด็กพูดความจริงออกมาทั้งหมดแล้วก็ฝากบอกคนที่เอาเด็กไปให้เอาเด็กมา
เลยคิดว่า เด็กน่าจะยังมีชีวิตอยู่แต่อยู่ไหนแค่นั้นเองก็คือสุดท้ายแล้วก็
ต้องดูว่าแม่แม่จะพูดไหมแม่เด็กจะพูดไหม
แล้วความต้องการของเขาคืออะไรที่ทำอย่างนี้
เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
เอาละฮะท่านผู้ชมครับวันนี้เอาใกล้ตัวกันหน่อยเนาะ

วันนี้ฝุ่นในกรุงเทพมี มีค่ะ
แต่ถามว่ายังไหวกันไหมก็ยังพอไหวในบางพื้นที่อืม
แต่ปรากฏว่าวันนี้ หกจังหวัดเกินค่ามาตรฐานโดยพบเป็นสีแดงเลยนะฮะ
จริงแล้วอย่างบางขุนเทียนอย่างเงี้ย
แต่บางขุนเทียนติดติดโผล่ตลอดเลยนะคะ บางขุนเทียนติดตลอดเลยลูก
ม อยู่ใกล้ทะเลหรือเปล่า ยัง ก่อสร้างหรือเปล่า
ก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรม รถเยอะตรงนั้นรถบรรทุก
กรุงเทพเนี่ยเรารู้กันเพราะว่าคนกรุงเทพส่วนใหญ่ก็จะรู้อยู่แล้วว่า
มันเกือบทุกเขตพูดไปก็ เกือบทุกเขต นะแต่สิบหกจังหวัด ค่ะ ค่ะ
เราขอใช้ว่าสิบหกจังหวัดเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงเลยนะครับอย่างเช่น
ตำบลลีที่จังหวัดลำพูน นี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวถูกต้องไหม
ที่ ตำบลน้ำริมจังหวัดตากอย่างเงี้ย ค่ะ
ตำบลธานีจังหวัดสุโขทัย แล้วก็สุโขทัยเนี่ย โอ้ไม่น่าเกิดนะ
โดนหนักในเมืองสุโขทัยก็หนัก ทางด้านอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะฮะ
มีสี่จังหวัดรวมสี่พื้นที่จังหวัดเลยอะ ที่แบบว่าอากาศดี
กุฎป่องจังหวัดเลยก็เขาบอกโอ้โหสีแดงเลยอะแล้วก็ในเมืองอุบลราชธานี
แล้วก็ตำบลในเมืองจังหวัดนครพนม ตำบลลำพูจังหวัดหนองบัวลำพู
นี่คือที่อีสานเนี่ยคือ จะบอกว่าไงจากจังหวัดที่เคยอากาศดีๆอะ
พีคหมดเลย อืม พีคหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
เราไปดูที่ภาคกลางภาคกลางเนี่ย
ก็มีตำบลหน้าพระรานอำเภอเฉลิมพระเกียรติภาคตะวันออกเนี่ยเกินค่ามาตรฐานห้าจังหวัด
ภาคใต้เป็นภาคที่อากาศดีที่สุด อากาศระดับดีมาก ใช่ค่ะ อืม
โดยกองจัดคุณภาพอากาศและเสียงกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเขาบอกว่า
คาดการณ์สถานการณ์ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย หนึ่งถึงสาม มีนาคมเนี่ย
ฟังดีดีนะฮะค่ะกรุงเทพจะหนักขึ้นหนักอีกเหรอคะ
หนักกว่าตอนเนี้ย โอ้ยตายแล้วหนึ่งถึงสามมีนาเหรอคะ
แค่นี้ก็แย่แล้วนะ แค่นี้นี่คอก็จะไหม้อยู่แล้วนะคะ
คนลืมคำว่าโควิดไปแล้วตอนนี้
เราเองเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังนั่นแหละลดกิจกรรมกลางแจ้ง
หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง
หากมีความจำเป็นผู้ที่ต้องการดูแลความเป็นพิเศษเนี่ย
เอาง่ายคือโรคทางเดินหายใจโรคปอดอะไรคุณต้องระวังอย่างมากเลยนะฮะ
แล้วก็ลดระยะเวลาการทำกิจกรรมการแจ้ง
ถ้ามีอาการสุขภาพเนี่ยควรรีบปรึกษาแพทย์
ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
เราไปดูวันนี้ครบรอบหนึ่งปีที่แตงโมจากไป เป็นข่าว ที่แบบว่าคนไทยให้ความ สนใจเยอะที่สุดนะฮะใช่ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ค่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงกันเกือบปีอะ จริงๆมินว่าคนก็ยังพูดถึงอยู่
จนวันนี้ก็ยังอุบัติเหตุไม่มีฆาตกรรมและตอนที่เราติดตามกันเป็นฆาตกรรมฆาตกรรมหายไปไหนหมด
ซึ่งทางแซนเองก็บอกเนี่ยครบรอบหนึ่งปีแล้ว ตัวแซนที่อยู่บนเรือเขาบอกเขาจนถึงวันนี้
นางก็ยังยืนยันว่าแตงโมไปฉี่หลังเรือนะ นางบอกนางไม่ได้โกหกว่า นางยังยืนยันยืนยันเหมือนเดิมว่าสิ่งที่นางพูด ค่ะ อืม อืม
คือความจริง วันแรกคือความจริงทั้งหมดว่า นางเห็นว่าแตงโมไปฉี่อยู่หลังเรือ นางยังยืนยันอย่างนั้น แล้วนางก็บอกว่าโอเคละ
นางก็เสียเวลาเวลามาพอสมควร เกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ หนึ่งปีเราก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุอยู่นะฮะแล้ว ก็เธอพลัดตกสปีดโบ๊ทเสียชีวิตกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ค่ะ ค่ะ
คดีก็ยังดำเนินไปเรื่อยเนี่ยแหละ งานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงแฟนคลับก็โพสต์ถึงเธออีกครั้งหนึ่ง
ชาวเน็ตต่างพากันไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมบอกว่าหนึ่งปีแล้วนะทำไมยังคิดว่าพี่โมยังอยู่ รักคิดถึงนะพี่อยู่ในความทรงจำเสมอ
ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาทีไรใจหายทุกที นี่ วันนี้แม่เขามาพูดในรายการ เดี๋ยวสี่ ทุ่มหลังจากจบไทยรัฐนิวโชว์ เดี๋ยวไปดูแม่ได้นะฮะ เปิด ปาก
ก็ไม่ยังไม่มีใครมาเล่าให้คุณแม่ฟังสักคนเดียว เชื่อไหม
ไม่บอกทั้งๆที่เคยบอกว่าจะสารภาพ

ก็ไม่เป็นไรเอาพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยบอกแล้วกัน
เพราะว่าเราก็รอสารด้วย
เดี๋ยวก็พบกันที่ศาล
เวลาคิดเนี่ยนะคะ ต้องใช้สมองขอโทษนะคะ
ใช้สมองแล้วค่อยๆไล่คิด นะ
เรื่องคดีเป็นอย่างไร

มันจะได้ได้เงินมาเพราะเหตุใด
มันเป็นขั้นเป็นตอนไม่ใช่อยู่ๆคุณแม่อุดเอามาห้าสิบล้านไม่ใช่
มันเป็นขั้นเป็นตอนของมันเรื่องอะ

กลั่นกรองแล้วแล้วมันก็ดำเนินไปตามที่กลั่นกรอง
ตามกระบวนการยุติธรรมด้วย

ว่าจริงแล้วยังไม่มีใครมาเฉลยกับนาง
จะมาเล่ามาเล่าความจริงอะยังไม่มีเลย
และไอ้ห้าสิบล้านเนี่ยมันก็เป็นขั้นเป็นตอน

ว่ายังเหลืออีกสี่สิบกว่าล้าน
แต่ตอนนี้ก็บอกปกระบทเนี่ยที่บอกเดือนละสามหมื่นเนี่ยรวมมูลค่าทั้งหมดเก้าล้านสอง
แม่บอกอีกสี่สิบล้านอยู่ไหน สี่คนนี้ทำไมยังไม่มาคุยกับแม่ อยู่ที่สี่คนนี้
คนละสิบสิบสิบหรือเปล่า เนาะอีกสี่สิบจุดแปดล้าน
ก็คงยังไม่จบอีกแหละในปีที่สองนี้ ติดตามตอนต่อไป

เป็นเป็นเรื่องของความภูมิใจอยู่เรื่อยนะคะของสาวสวยคนนี้ค่ะ
ก็จะเห็นถึงความสวยความสง่าของเธอ
จัดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ
ในงานนี้มาในลุคโทนดำค่ะ All Black เลือกใส่กางเกงขาสั้นเผยให้เห็นขาอันเรียวปล่อย
ผมยาวสลวยแล้วก็มีกิมมิกหน้าที่เป็น เอกลักษณ์ของเธอนะคะ
บอกได้เลยว่าสวยไร้ที่ติตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าจริงๆ
เห็นคลิปที่เขาคุยกับเด็กไทยสองคนที่อยู่ค่ายเดียวกับเขาอะเนาะ
น่ารักจังเลย เขาก็บอกว่าวันหนึ่งอะ เป็นพี่แบบเป็นพี่ใหญ่ รุ่นพี่
ถ้าสมมุติเขาโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมุติโฟกัสกล้องตรงกลาง
เขาจะโฟกัสอยู่อย่างเดียวเลย จะต้องให้ได้ จิก ให้สุด ต้องจิกให้แบบ สุด
แต่ว่าเกาหลีเขาจะเน้นจริงนะคะ
เรื่องเรื่องสายตากับเรื่องกล้องถึงขั้นต้อง train กันเลยนะ อืม
เรื่องการแบบจับกล้องจิกกล้องพูดคุยสื่อสารกับกล้องอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเป็นสิ่งที่ สำคัญมากเลยนะ เพราะ ทุกอย่าง มันออก มาจากอารมณ์ที่ที่น่าเชื่อถือจริงๆอะ สำหรับ ศิลปิน เออ ใช่ไหมครู อ้วน
เพราะบางทีถ้าสมมติตาเราลอยๆเนี่ยมันก็ทำให้ไม่ไม่ capture ใจของคน
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเราไม่รู้จักว่ากล้องอยู่ตรงไหนอะไรต่างเนี่ยมันก็มันก็เอาไม่อยู่
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าเล่นตาเล่นกล้องเป็น
นี่ไงเห็นไหมล่ะดูสิ เดี๋ยวให้ครูเล่นกล้องให้ดูสักหน่อย
กล้องจับปูเล่นได้ไหมคะ ค่ะเล่นกล้องค่ะ
เดี๋ยวต้องไปทาเซวาก่อน แต่ศิลปินเขาทำกันได้จริง
เขาเรียกว่าการที่เราคนเราเนี่ยนะเป็นเป็นดารานักแสดงเนี่ย
เหมือนคนไม่ปกติอะสามารถจะมองกับกล้อง พูดกับกล้องรักกล้องเสียใจกับกล้อง
แล้วก็มีความโอ้โหหลายมากมาย

เขาบอกว่ามีรายงานว่าไบรท์เนี่ยสร้างมูลค่าให้แบรนด์ไปเนี่ยหนึ่งล้านเก้าแสนเหรียญสหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยคือ หกสิบหก ล้านบาทจ้า

หรือว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท
แต่นี่คือเท่าที่เห็นแบรนด์แอมที่เป็นคนไทยที่เป็นดาราไทยหลายคน
ที่เขาแบบไปเป็นแบรนดแอมให้แต่ละแบรนด์อะ

ตอนนี้คนไทยยอดซื้อสูงมาก

ก็ดูสิคนตรงกลางเนี่ยที่จริงก็เป็นแบรนด์แอมนะ
แม่ ไม่ไม่เอากันอย่าไปเที่ยวกับพวกเขาค่ะ

จริงภูมิใจแทนเลยอะ

เบรกก่อนฮะเดี๋ยวกลับมากันครับ

ฟ่านปิงปิงดิฉันคุณทันไหมฟ่านปิง
ตอนแรกนางหายไปช่วงหนึ่งเนาะ โดนเรื่องภาษี โดนเรื่องภาษี ใช่

แล้วค่ะภาพล่าสุดเนี่ยนะคะโอ้โหออกมาเลย
ในรอบหลายปีเลยนะคะ
กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ฟ่านปิงปิงกำลังจะมีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องใหม่นะคะ
นี่ไงเห็นไหมดูซิไม่ได้มีหมองเลย
เป็นเลสเบี้ยนนะคะ ประกบกับนักแสดงเกาหลี อีจูยอง
ล่าสุดนี้ได้ปรากฏตัวที่เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเบอร์ลิน
ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม และยังไม่พอนะคะ
ฟ่านปิงปิงยังได้รับเชิญไปในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์อีกด้วย
ขอบคุณค่ะ นี่เป็นไงคะ
เนาะ Comeback ปิง comeback ใช่เลย
จ่ายภาษีหมดแล้วแหละทั้งนั้น ใช่ คงจะเรียบร้อยมากขึ้น

เดี๋ยวไปเดินพรมแดงแดงแล้ว เอาวันนี้ต้องยินดีกับลูกของ

ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าแต่งงานจำได้ใช่ไหมคะวันนี้

พี่ท็อปพี่ท็อปอะไรอย่างเงี้ยสรุปลูกเพื่อนกันเอง
กับจินโจชยุทธ์นะคะลูกของแม่ชูชุดาภา
นี่แหละนี่เข้าพิธีแต่งงานแล้ววันนี้
ล่าสุดพี่ก้องปิยะนี่แหละเป็นคนโพสต์ภาพบ่าวสาวเขียนแคปชั่นบอกว่า
ทั้งสองในวันแห่งความสุขที่สุดในชีวิต
ลูกชุดาพาลูกผัดไทยมีความสุขมากในทุกวัน
เสนาลิงก็มีการโพสต์คลิปอวยพรน่ารักบอกออกเรือนแล้ว
คนกันเองน่ารักมาก มีความสุขปลื้มปริ่มแทนแม่พ่อ จริง
มาตั้งแต่เด็กขอให้หลานทั้งคู่มีความสุขครองรักยาวนานตลอดไป
ดีใจกับพี่ผัดและพี่ชุค่ะ
เห็นมาตั้งแต่เลขตัวเดียวอะดูสิแต่งงานแล้วอะ
พวกเราก็จะเป็นคุณยายกันไปหมดแล้วค่ะคนในวงการ

ใช่แล้วก็เป็นคนเก่งซะด้วยนะเป็นหมอคุณหมอ

ยินดีมากค่ะคุณมดขอบคุณค่ะคุณมิ้น
ขอบคุณนะคะวันจันทร์เรากลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่ไปกันก่อนนะฮะ
สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา